สภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนช ก็ยอมรับนะครับว่าการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติปิโตรเลียม
แล้วก็ร่างพระราชบัญญัติภาษีเงินได้ปิโตรเลียมในชั้นกรรมาธิการนั้นเป็นไปอย่างล่าช้านะครับ
เพราะว่ายังมีความเห็นต่างกันพร้อมกับย้ำว่าจะไม่นำบรรษัทน้ำมันแห่งชาติ

โดยพลเอกสกลสัจจานิประธานกรรมธิการวิสามัน
พิจารณาร่างพระราชบัญญัติปิโตรเลียมของสนช.
ระบุว่าขณะนี้ยังหาข้อสรุปในร่างพระราชบัญญัติปิโตเรียม
และร่างพระราชบัญญัติภาษีเงินได้ปิโตรเลียมไม่ได้

เนื่องจากติดขัดปัญหาองค์ประชุม
อีกทั้งกรรมธิการบางคนไม่มีความเชี่ยวชาญเรื่องพลังงาน
และมีความเห็นที่ไม่ตรงกันหลายประเด็น

จึงต้องใช้เวลาในการศึกษาเรียนรู้อย่างรอบครอบ
ทำให้การพิจารณาล่าช้าออกไปแต่ไม่ได้ถ่วงเวลาการพิจารณา
ซึ่งเนื้อหาส่วนใหญ่ยังคงเป็นไปตามที่คณะรัฐมนตรีเสนอ
ส่วนเรื่องการเก็บภาษีเงินได้ปิโตรเลียมที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
เห็นด้วยกับกรรมธิการให้ปรับอัตราการจัดเก็บ
เป็นเรื่องที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะต้องนำเข้าหารือในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอีกครั้ง
ขณะที่ข้อเรียกร้องจากภาคประชาชนให้ตั้งบรรษัทน้ำมันแห่งชาติ
ก็จะต้องศึกษาอย่างละเอียดรัฐบาลรับทราบแล้ว
โดยมอบหมายให้กระทรวงพลังงานและกระทรวงการคลังไปศึกษา
ดังนั้นกรรมธิการจึงจะไม่นำเรื่องดังกล่าวไปใส่ไว้ในร่างกฎหมายฉบับนี้
ขณะเดียวกันกรรมธิการไม่มีอำนาจถอนร่างกฎหมายฉบับนี้
ออกจากวาระการพิจารณาของสนช.
แต่จะเดินหน้าทำตามหน้าที่ในการพิจารณาวาระสองต่อให้เสร็จ
เพื่อหาข้อสรุปในเรื่องนี้ครับ